แต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ดิฉันว่าน่าจะเป็นผู้โชคไม่ดีแล้วล่ะค่ะ
ชาวบ้านที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
แหมอยากดื่มกระหายคลายร้อนซะหน่อย

มีคนมาถวายสังขทานพระท่านก็ให้มาต่อ
อยากจะดื่มดับกระหายคลายร้อนเอาน้ำส้มคันค่ะมาเปิด
กำลังจะทานพังงะเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะเห็นยางยืด
มันคล้ายเนื้อสัมผัสของถุงยางอนามัยแบบนี้
โอ้โหแกบอกว่าตกอกตกใจมาก
ใครจะกล้ากินคุณสุภาษารา

มันเป็นลักษณะของเยื่อส้มที่เขาผสมลงในน้ำให้เคี้ยว

เพราะว่าคุณพี่ท่านนี้ก็คือคุณบังออนโพเตี๋ยอ้วม

เขาบอกว่าจากการสัมผัสเนื้อสัมผัสแล้วนั้นไซส์
เอามายืดคลี่ออกดู

และรูปลักษณ์เราดูผ่านจอแบบนี้
เราก็ว่ามันน่าจะใช่ถุงยางอนามัย
คุณว่ามันใช่ไหมเห็นไหมพี่แกยื่นให้ดูแบบนี้ค่ะ
ไม่น่าจะใช่เนื้อส้มเป็นแน่แท้แล้วนะครับคุณผู้ชม
คุณบังออนเล่าให้เราฟังนะฮะเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
คือเธอเองเนี่ยเป็นชาวบ้านในอำเภอบ้านฉาง
ทำงานรับจ้างเป็นแม่บ้านในวัดบ้านฉาง
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสดร้อนเลย
ห้อหนึ่งมาให้เจ็ดขวดน้ำส้มเหล่านี้
ชาวบ้านนำมาถวายสังขทานพระท่านก็เลยแบ่งมาให้
หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไร
รับน้ำส้มเจ็ดขวดกลับมาที่บ้าน
แล้วก็ใส่เข้าไปในตู้เย็นกะว่าเดี๋ยวเย็นเสร็จปุ๊บ
จะดื่มดับกระหายคลายร้อนเท่านั้นไม่จบค่ะ
ต่อมาคุณบังออนเล่าต่อนะคะบอกว่าลูกชายเนี่ย
หยิบขวดน้ำส้มคันเปิดค่ะเปิดออกมา
พร้อมจะดื่มพังงะเลยเพราะเห็นสิ่งแปลกปลอมอะไรบางอย่าง
ลอยอยู่ในขวดพอเอามาซูมใกล้มาส่องดูใกล้
บอกว่าเฮ้ยนี่มันคล้ายเศษยางยืด
เหนียวเหนียวคล้ายถุงยางอนามัยใช่หรือไม่
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่ลูกชายเธอจะแกะดื่มนะ
แต่ยังไม่ทันดื่มนะสามีดื่มไปแล้วค่ะ
ดื่มน้ำส้มคันที่ได้มาเจ็ดขวดดื่มไปแล้วสองขวด
เธอก็เลยบอกว่าเอาล่ะมาตรวจสอบหน่อยสิ
วันหมดอายุวันที่เท่าไหร่ปรากฏว่าวันหมดอายุ
ยังไม่หมดอายุนี่แต่ว่าเพื่อความสบายใจ
บอกว่าเอาล่ะน้ำส้มที่เหลือจะไม่ทานจะไม่ดื่ม
เททิ้งให้หมดเลยค่ะเททิ้งให้หมด
แล้วพอเททิ้งตรวจสอบเพิ่มเติม
เอาล่ะมันมีขวดหนึ่งใช่ไหมขวดอื่นยังมีไหม
ลักษณะเนื้อสัมผัสคล้ายถุงยางอนามัย
คุณค่ะขวดน้ำส้มคันที่เหลือก็มีอีก

หลากสีมากซึ่งก็ไม่ใช่สีของน้ำส้มด้วย

ซึ่งเธอไปพบสิ่งแปลกปลอมในขวดน้ำส้มคันหน่อยค่ะ

ไอ้ไอ้แบบนี้มันจะลอย

แล้วมันก็พอเราเปิดปุ๊บเราก็เท
ต้องบอกแม่เอามาเทหมดเลยมันก็หยิบมาให้เราเทหมดเลย
อ้าวแล้วมันเป็นแบบนี้อะเราก็วิ่งไล่จับในร่องน้ำ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เนี่ย
จับมาเออแล้วมันเป็นงี้วะโต้งเหมือนถุงยางอนามัยเลยวะ
ไอ้โต้งไอ้โต้งว่าแม่ไม่ใช่หรอกมั้งกระดาษชู่มั้ง
โอ้ไม่ใช่หรอก กระดาษเช็ดชู่ไม่อยู่นี่หรอก เดี๋ยว

มันเหมือนยางตอนแรกเหมือนยางมากเลยอะ
มันเป็นหัวผูกหัวมนหมดเลยมันเป็นรอยผูกด้วย
ออธิบายละเอียดมากเลยอะค่ะ
รีวิวได้เห็นภาพหัวผูกหัวมนต์

แล้วสามีคุณบังออนที่ดื่มไปแล้วอะ

เออต้องไปตรวจร่างกายเพิ่มไหมหรืออย่างไรนะคะ
คุณบังออนบอกว่าน้ำส้มคันเจ็ดขวด
ที่ได้รับมาจากท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
น่าจะไม่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานเกณฑ์ของ
คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออยนั่นเองนะคะ
น่าจะเป็นของสังขทานที่ไม่ได้คุณภาพ
เพราะฉะนั้นที่เอามาเป็นข่าวแบบนี้คุณบังออนบอกว่าไม่ได้ต้องการจะดิสเครดิตใครแต่อยากฝากเตือนชาวบ้านเลือกดูให้ดีคือท่านเองเนี่ยแทนที่ว่าจะได้บุญอาจจะได้
ท่านที่เอามาถวายสังขทานให้กับทางพระเนี่ย
พระท่านรับไปก็เป็นของไม่ได้คุณภาพ
แล้วถ้าเกิดว่าท่านฉันไปท่านดื่มเข้าไป

ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปให้คนอื่นนี่แหละกลายเป็นเรื่องเนาะ

เป็นยังไงคะออยได้คุณภาพไหมยี่ห้อนี้นะคะ